คุณผู้ชมไปดูงูเหลือมทรงพลังกันหน่อย

เลื้อยเข้ามาบริเวณลานสเก็ตที่เด็กเขาเล่นสเก็ตกันอยู่

มันบีบมือแล้วมันบีบมือแล้ว

ตัวใหญ่ไม่ธรรมดาเลย นะคะ แล้ว ใหญ่มาก

นานมากกว่าจะจับได้เพราะว่าเขาพลังเยอะจริง

นี่เป็นภาพที่นายพานุวัฒน์ดีรัศมี

กำลังพยายามปล้ำกันจับงูเหลือมตัวนี้ค่ะ

จับด้วยมือเปล่านะคะแล้วก็มีเพื่อนมาช่วยกันอีกแรง

ลานปูนริมเขื่อนหลังวิทยาลัยการ

หากลุ่มเด็กที่กำลังเล่นกันอยู่อะค่ะ

แล้วก็แจ้งผู้ปกครองแจ้งกู้ภัยมาจับ
นะคะพอจับได้ก็นำใส่กระสอบปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
กู้ภัยเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาทำงานมาสามปีนะ
ไม่เคยจับงูเหลือมที่ไหนนะที่มีแรงเยอะแล้วก็ดุร้ายขนาดนี้มาก่อน
คาดว่าคงกำลังหิวชาวบ้านเนี่ย
มาลุ้นด้วยนะคะว่าอยากจะให้จับได้เร็ว
เพราะดีจริงที่เด็กไม่โดนกัดหรือว่าไม่โดนรัดไปด้วย
ไปดูอีกที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะจันทบุรีค่ะ
ที่เนี่ยค่ะมือปราบอสรพิษสิบเอกณัฐพงษ์เสืองาม
กำลังปีนบันไดใช้มือเปล่าจับงูอยู่ค่ะ
งูตัวนี้เขาเลื้อยขดอยู่บนโครงเหล็กใต้หลังคาสูงจากพื้นสามเมตร
กำลังจับอยู่เนี่ยนะคะเดี๋ยวดูนะงูแสดงสัญชาติยานป้องกันตัว
แผ่แม่เบี้ยฉกต่อสู้ค่ะสุดท้ายเนี่ยไม่ง่าย
ครึ่งชั่วโมงอะค่ะสามสิบนาทีจับงูเห่าลงมาจากหลังคาได้สำเร็จนะคะ
แล้วงูเห่าตัวนี้ไม่ธรรมดาคุณผู้ชมเป็นงูเห่าพ่นพิษสยาม
พิษเขาร้ายแรงมากค่ะถึงขั้นทำให้คนถูกกัดเสียชีวิต
และสามารถพ่นพิษได้ไกลกว่าสองเมตร โอ้โหซึ่งงูตัวที่จับได้เนี่ย
ยาวประมาณแปดสิบเซนติเมตร อ่าพอจับได้แล้วก็ใส่แกลลอนสิคะ
แกลลอนพลาสติกหลอกให้งูเข้าไปหลบในแกลลอนตามสัญชาติยาน
หลังจากนั้นก็ปล่อยสู่ป่าธรรมชาติห่างไกลชุมชนต่อไปค่ะ